ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้ติดตามเรื่องของปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดบ้างค่ะ
ซึ่งทางตำรวจปราบยาเสพติดก็เปิดปฏิบัติการขบวนการขุดรากถอนโคนยาเสพติด
เครือข่ายหมื่นจดาครั้งที่สี่ค่ะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคน
แต่ว่ามูลค่าของเงินที่ยึดทรัพย์เอาไว้ได้นั้นถึงกว่า สี่ร้อย ล้านบาททีเดียวนะคะ
ติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
เวลารุ่งสางชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้าและเจ้าหน้าที่ปปศ.
ส่วนที่กำลังกว่า สองร้อย นายตามแผนปฏิบัติการขุดรากถอนโคน
ขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายหมื่นจดาครั้งที่สี่
บุกเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกว่า สิบห้า จุดทั่วเชียงใหม่
หลังขบวนการนี้ถูกจับกลุ่มไปแล้วกว่าสามครั้ง
แต่พบว่ายังมีพฤติการลักลอบค้ายาเสพติดได้อีก
ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้มุ่งตรวจค้นและอายัดทรัพย์ของเครือข่ายนี้ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
นอกเหนือจากการปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ในวันนี้มีการปฏิบัติการกว่าร้อยจุดทั่วประเทศตามมาตรการหน้าบ้านปลอดภัย
เพื่อยับยั้งและสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดให้สิ้นซากครับ
ตำรวจใช้วิธีบุกเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหารายสำคัญ
ขยายผลจากการจับกลุ่มเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านนิมมานเหมิน
จนสามารถจับกลุ่มนายอภิชาติหาทัยทัศน์

ผู้ต้องหาตามไหมจับฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
พร้อมนำตัวไปค้นคอนโดหรูที่อยู่ติดกัน
พบอาวุธปืนสมุดบัญชีเงินฝากและทรัพย์สินอีกหลายรายการ
ซึ่งทั้งสองคนทำหน้าที่ประสานงานกับผู้ค้ายาเสพติด
และส่งต่อไปยังประเทศอื่นๆ ซึ่งทั้งสองคนทำหน้าที่ประสานงาน
ผู้ค้ายาเสพติดและส่งต่อไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ผมยังยังไม่ทราบว่ามัน เข้ามาผัวพันกับผมได้ยังไง
ยืนยันครับยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง
หรือผมไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายหรือยังไง
เพราะว่าผมทำธุรกิจเนี่ยสามตัว
มันเป็นจุดจังหวะจังหวะของของช่วงชีวิตฮะที่ที่ทำได้ฮะ
เคยถูกจับกลุ่มและยึดทรัพย์สินไปแล้วกว่าหกร้อยล้านบาท
โดยพบว่าเส้นทางทางการเงินของเครือข่ายนี้
เข้าบัญชีของผู้ต้องหาทั้งสองคน
นำไปสู่การจับกลุ่มที่สามารถยึดทรัพย์สินที่เป็นทั้งบ้าน

รถยนต์หรูและสวนส้มกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
ซึ่งทั้งหมดได้มาจากการค้ายาเสพติด
โดยเจ้าหน้าที่จะใช้พรบฟอกเงิน
ทรัพย์สินทั้งหมดให้ตกเป็นของแผ่นดิน

แต่จะโดนดำเนินคดีในครั้งนี้ด้วย
มันเป็นกลุ่มเพื่อนกันรู้จักกัน
ถามว่าเอาเงินที่ไหนเป็นสิบล้านมา

ก็เพิ่งลงมาจากดอยอาชีพก็ไม่มี

ก็ต้องมาชี้แจงกับทางปปศ.

ถือเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการขุดรากถอนโคน

พร้อมกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จุดทั่วประเทศ

ขบวนการแพร่ระบาดของยาเสพติด

ภูริพัฒน์ บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี